อะไรฮะอะไรสวยฮะ ครับ วันนี้พาทั้งสามท่าน

คืนนี้เป็นคืนที่เราจะเห็นดาวเสาใกล้โลกมากที่สุดในรอบปี

ถ้าเกิดใครอยากที่จะชมความสวยงามของดาวเสา
ดาวเสาถือว่าเป็นดาวที่มีความสวยงามที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล

พระดาวเสาร์มีวงแหวนสวย สวย
ต้องวันนี้เนี่ยใครอยากเห็นสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
แต่ทำไมถึงมองเห็นชัดขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกัน

เราใช้เทคโนโลยีอันล้ำสมัยนะครับ

ในคืนคืนนี้เราจะพบว่า
โลกของเราจะโคจรแล้วมาอยู่กึ่งกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวเสา
จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะครับระหว่างดาวเสาร์กับดวงอาทิตย์
ทำให้ดาวเสามีระยะโคจรเข้าใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบปี
ดังนั้นถ้าเกิดคืนนี้ใครอยากชมดาวเสาร์ให้หันหน้าหาดวงจันทร์ให้เจอก่อน

ถูกต้องแล้วก็มองต่ำลงมาจากดวงจันทร์เล็กน้อยจะเห็นเป็นดาวเสาอยู่
ซึ่งปกติเนี่ยนะครับจะเป็นแสงนวลจะไม่กระพริบกระพริบอันนั้นแหละคือดาวเสาร์
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากมองเห็นดาวเสาที่มีลักษณะเป็นวงแหวนเนี่ย
คงอาจจะต้องใช้กล้องโทรทัศน์ส่องเข้าไปดู

หัวค่ำมืดมีความมืดเข้ามาเนี่ยก็จะเริ่มเห็น

เพราะว่าฝนเนี่ยเมื่อวานก็ตกหนักเหลือเกิน
พายุเข้าโอ้โหต้นมงต้นไม้

เนี่ยมีแค่หย่อมฝนหย่อมฝนก็คือตัวดูดฝน
มาจากจีน แต่ว่าตอนนี้มีอากาศเย็นเข้ามาด้วย นะครับอากาศเย็นเข้ามาเสริมทับด้วยนั่นก็หมายความว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีฝนแล้วมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น ใช่

ซึ่งนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งบทบาทสำคัญนะครับของ
นี่คือแนวร่องฝนนะครับอย่างที่เราติดตามอย่างต่อเนื่อง
ยังคงอยู่ในแถวบริเวณทางตอนกลางของจีนนะครับ
แต่ว่ามีลักษณะเบี่ยงลงมาแบบนี้นะครับ

เป็นการเหนียวนำจากสิ่งที่เรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
รวมไปถึงอากาศเย็นที่นี่นะครับ
แถวบริเวณฮิมาลัยตอนนี้มีการค่อยแผ่ลงมา
เช้าวันนี้ครับอากาศบริเวณพื้นที่ทางตอนบนประเทศไทย

สังเกตว่านี่คือช่วงบ่ายสองนะครับ
บริเวณทางตอนบนอากาศยังคงเย็นอยู่
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่อากาศนั้นค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วย
กลุ่มก้อนเมฆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน

ส่วนอันนี้เป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ

ราฟิกนี้เป็นการแสดงการก่อตัวของฝนตอนนี้
จะสังเกตว่าในบริเวณเมืองไทยของเราครับ
พื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จุดที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจุดที่ใกล้กับลาวนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจุดที่ฝนจะตกหนักหน่อยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ส่วนนี้เป็นบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ฝนก็ยังชุกเหมือนเดิมนะครับ
ต้องระวังกันหน่อยใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะเจอฝนตกหนักได้นะครับ
ภาคใต้วันนี้อาจจะเคลียร์นะครับ
ใครที่อยากชมปรากฏการณ์ภาคใต้จะเป็นจุดที่อาจจะสามารถที่จะมีโอกาสมองเห็นดาวเสาร์ได้ชัดเจนที่สุดนะครับ

ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะต้องใช้ความสามารถนะครับ
สังเกตว่าค่อยตกมาช่วงเช้าส่วนใหญ่จะอยู่แถวภาคเหนือ
ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยนะครับกลุ่มฝนจะมากองรวมกันแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ซึ่งจุดนี้เองก็จะเป็นผลพวงจากอากาศเย็นที่ดันลงมา
นั่นก็หมายความว่าหลังจากฝนหยุดตกเนี่ยนะครับ

แต่ว่าอันนี้จะตามมาด้วยความเย็นครับของอากาศเย็นที่ตามมานะครับ
ถ้าเกิดความชื้นไปหมดแล้ว
ท้องฟ้าคืนนี้อาจจะสามารถให้จะมองเห็นลักษณะของการก่อตัว
ของดวงดาวต่างเกิดขึ้นได้
เมฆอาจจะไม่ได้เยอะเป็นพิเศษ
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่อยู่อีสานเหนือกลางนี่นะครับวันนี้ยังคงมีโอกาสเจอฝน
หลังจากมีฝนแล้วท้องฟ้าจะเริ่มสว่างแล้ว
ถ้าเกิดความชื้นหมดเมฆหมดกันตัวฝนหมด
ท้องฟ้าก็จะเริ่มเคลียร์สามารถจะเห็นดาวเห็นแสงตะวันแสงเดือนได้

ตอนมาเนี่ยแวะไปรับเพื่อนผมมาด้วย
กเลยเหรอ เออ ไหนดูสิเพื่อนคุณหน้าตาเป็นยังไงฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วคุณ เนี่ยแล้วเพื่อน เอาอุ๊ยอุ๊ย นี่